เข้าไปดูว่าที่ผ่านมาเราทำได้จริงๆไหม
ถ้าเกิดว่าคุณเห็นแล้วว่ามันทำได้จริง

ไม่ได้เกาะในกลุ่มของกระแส

เกี่ยวกับด้านสุขภาพแน่นอนมาที่หนึ่ง

เล่นแข่งกับความนิยมชมชอบของคน

สินค้าต่างๆที่เป็นความต้องการเลยเนี่ย
เราจะหากลุ่มเป้าหมายที่มันชัดได้

ตัวแทนเองก็จะเข้าใจง่ายขึ้นด้วย

แล้วใช้แล้วมันก็ตอบโจทย์ได้อย่างตรงจุดด้วย

ทำไมแบรนด์ถึงจะต้องมีแพทย์ถึงสองท่าน

เพราะคนที่จะตอบคำถามได้ดีที่สุด

เราให้คนเข้าถึงคุณหมอได้ง่ายค่ะ

แล้วก็รวมถึงสินค้าทุกตัวเนี่ย
ถ้าเรามองว่าเฮ้ยเราอยากเห็นอยากใช้สินค้าตัวนี้สักตัว

นอกจากเราจะไปหาว่าที่มามันอยู่ไหนแล้วอะ
เราจะดูได้ว่าสินค้าเนี่ยมันถูกต้องตามกฎหมายไหม
แล้วก็สินค้าเนี่ยมีความน่าเชื่อถือมากแค่ไหน
คือการทำให้กระบวนการผลิตนั้นถูกต้อง
ความเชื่อถือที่สองคือการที่จะให้คนเนี่ย

โดยการที่ให้คุณหมอเนี่ยมาเป็นที่ปรึกษาโดยตรง
ให้กับทางตัวแทนทุกคนหรือสมาชิกทุกคนค่ะ
จริงๆของเราจะมีเป็นตัว club partner ค่ะ
ซึ่ง club partner เนี้ย ในคลับเนี้ย

ที่เขาอะมองเห็นว่าเฮ้ยแพลตฟอร์มของเราเนี่ย
หนึ่งที่เขาจะได้เลยเนี่ยก็คือการที่เขาเนี่ย
เอาตัวธุรกิจของเขาเข้ามาอยู่ในแพลตฟอร์มของเรา

ที่เขาจะจะเพิ่มช่องทางในการขายปกติของตัวเอง

ธุรกิจเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโรงแรม สปา ร้านกาแฟ
ที่ตอนนี้ทุกคนเห็นว่าเอ้ยมันมันเกิดวิกฤตนู่นนี่นั่น

ถ้าอย่างนั้นตัวแทนของเราไม่ต้องมาจำกัดว่าเป็นแค่นักขายค่ะ
คุณเป็นผู้ประกอบการ คุณเป็นนักธุรกิจ
คุณเป็นคนที่กำลังหา way ที่จะจะผลักดันให้ธุรกิจตัวเองมา success เนี่ย

ต่อให้คุณวันนี้คุณยังไม่ได้สำเร็จหรอก
คุณเป็นแค่คนเริ่มต้นในการทำแบรนด์ในการทำธุรกิจ
ในการที่จะไปเจอลูกค้าในการที่จะมาเพิ่มตัวแทนทำยังไง

ในตัวสินค้าหรือตัวธุรกิจบริการของคุณ

นอกจากเงินปันผลที่อยู่ในตำแหน่งของหุ้นส่วนบริษัทแล้ว
นะคะ ก็คือเรื่องของฐานลูกค้าทั้งหมดที่เรามี
โดยที่เขาอาจจะเป็นแค่คนที่เริ่มต้นทำแบรนด์

หรือเป็นคนที่กำลังทำธุรกิจแล้วรู้สึกว่า
มันประสบปัญหามันไม่รู้จะไปต่อยังไง

มาเพิ่มฐานสมาชิกของเราที่ลูกค้าเราเป็นลูกค้าประจำ
ลูกค้าของเราจะต้องมาซื้อกินซื้อใช้

ให้มันเกิดประโยชน์จริงๆกับคนใช้จริง
ในทุกๆ position จริงๆ
ไม่ใช่เพียงแค่คุณเป็นนักขายคุณถึงได้

แบบนั้นมันมันนานมากแล้ว
แต่ละคนที่เข้ามาตัวแทนในความหมายของมายเนี่ย

คุณไม่ได้มีกำไรจากแค่การขายละ
คุณมีวิธีการในการที่จะสร้างรายได้ให้กับตัวเองเนี่ย

แล้วก็หลากหลายอยู่ที่ว่าคุณถนัดอะไรเลย
ต่อให้วันเนี้ยคุณมาเป็นสมาชิกกับเรา
โดยที่คุณเองก็ไม่ได้ อยากขายของอย่างที่ไมค์แจ้งเนาะ
เขาก็สามารถดูว่าที่ตัวเองเนี่ยถนัดยังไง
ถนัดสนใจในเรื่องของการลงทุนไหม

สำหรับนักลงทุนก็จะได้กินในเรื่องของหุ้นส่วนบริษัทอยู่แล้ว
สำหรับคนที่เป็นผู้ประกอบการได้กินทั้งหุ้นส่วน
แล้วก็ยังเอาแผนการตลาดหรือเอาสินค้าตัวเองมาลงอีก

ลูกค้าทุกคนที่เป็นของเราก็คือลูกค้าทุกคนที่เป็นของคุณเช่นกัน

ถ้ามันเป็นแค่การขายฝันไม่จะเอาเรื่องราวมาพูดไม่ได้
ขอให้ทุกคนเข้าไปดูเข้าไปติดตาม
เข้าไปดูว่าที่ผ่านมาเราทำได้จริงๆไหม
ถ้าเกิดว่าคุณเห็นแล้วว่ามันทำได้จริง
สิ่งที่จะพิสูจน์ได้มากกว่านั้น คือตัวคุณเองต้องลงมา
โควิดทำให้หลาย ๆ ท่าน พลิกชีวิต
ในด้านไม่ดีก็มีแต่ในด้านดีก็เยอะ
เพราะหลายๆท่านเขาก็เพิ่งจะมาค้นพบวิธีการทำธุรกิจออนไลน์
วิธีการสร้างรายได้ออนไลน์ของเขา
หรือวิธีการหารายได้มาสนองความต้องการ
ของคนที่เขาจะต้องกักตัวอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็เลยมองว่ามันก็มีทั้งด้านดีและด้านไม่ดี
อยากให้ทุกคน อยู่กับความเป็นจริงนี่แหละ

และเราจะอยู่กับมันยังไงดีกว่า
เราไม่รู้ว่าวันนี้ โควิดจะหมดวันนี้หมดพรุ่งนี้

เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไป กังวลกับมัน

แล้วก็มองว่าถ้าเราเรียนรู้อยู่กับสิ่งสิ่งนี้ได้
ไม่ว่าอะไรหรือโรคอะไรคุณก็จะอยู่ได้